ส่วนที่สกลนครเหตุการณ์นี้ก็มีปืนเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
เป็นคู่อริสองกลุ่มนะดวนปืนกลางถนนแล้วสนั่นหมู่บ้าน
เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียด้วย แล้วพอฟังอายุนะจะยิ่งตกใจ ค่ะ
แต่ว่าดูตอนเกิดเหตุก่อนครับ
คือภาพอะมืดหน่อยคุณผู้ชมฮะ ดำไปหมดแหละ เนี่ยแต่จะ อ่า แต่จะมีประกายไฟ เออ ทีวีไม่ได้เป็นไรนะ อ่า
แป๊บแป๊บแป๊บนั่นคือตอนยิงปืนมาแล้วครับ เกิดขึ้นเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม ครับ
พฤษภาคมตรงนั้นคือถนนสว่างแดนดินเจริญศิลป
บ้านทุ่งประกัดหมู่หกครับที่สกลนครสองกลุ่มวัยรุ่นนะ
เปิดศึกดวนปืนกันชาวบ้านแถวนั้นหนีตายกันนะสิ
หลบอยู่ในบ้านยันเช้ากันเลยพอสิ้นเสียงปืน ตำรวจสภ.สว่างแดนดินครับ
กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบไหนดูซิร่องรอยความเสียหายอะไร
มีใครเจ็บใครตายไหมมีครับ เสียชีวิตหนึ่งคนเจ็บสาหัสสองคน
ที่บอกว่าฟังอายุแล้วจะตกใจ ทั้งหมดที่โดนยิงอายุสิบสี่ปีนะ
อืม กู้ภัยรีบพาส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจไปดูวงจรปิดเลยดูตามเส้นทางซิว่าไอ้คนยิงเนี่ย
จะหลบหนีไปทางไหนได้บ้างแล้วไปคุมตัวหนึ่งในคนก่อเหตุไว้ได้
ซิม คุมตัวได้พร้อมปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างตามตัวอยู่
พ่อของนายธินพันธ์หนึ่งในผู้เจ็บเนี่ยพ่อทองปานอายุเจ็ดสิบเก้าปี
แกไม่ยอมนะแกบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลูกชายพ่อไปมีเรื่องกับใครมาเพราะปกติลูกชายจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนประจำเลย
แล้ววันนั้นก็มาโดนยิงซะตอนนี้ลูกพ่อยังสาหัสอยู่เลยนะอาการห้าสิบห้าสิบ
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ไม่รู้เหมือนกันนะลูกพ่อจะฟื้นเมื่อไหร่
เรียกร้องให้ครอบครัวผู้ก่อเหตุมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาเยียวยาเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ขอให้ตำรวจไปจับกุมคนก่อเหตุที่เหลือให้ได้โดยเร็ว
พ่อจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยครับ